สำหรับช่วงแรกมาดูหน้าตาของเศรษฐีนีและเศรษฐีคู่ใหม่ของเมืองไทยกัน หน่อยนะคะใช่ครับ
เมื่อวานนี้เชื่อว่ามีหลายคนโชคดีทีเดียวนะคะ
หนึ่งในนั้นเป็นชาวนาจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ

ใช่ครับสุดท้ายกลายเป็นเศรษฐี
คุณผู้ชมได้เงินไปทั้งหมดสิบแปดล้านบาทครับ
บอกว่าจะนำเงินไปใช้หนี้ไปทำทุนรวมทั้งไปทำบุญด้วยครับ
นี่แหละครับคือหน้าตาของเศรษฐีใหม่ครับ
คือนางสุนงเอียงหลงอายุห้าสิบห้าปี
เป็นชาวนานะครับอยู่ที่บ้านโนนจำปา
ตำบลบ้านผางอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
กลายเป็นเศรษฐีใหม่ในพริบตาครับ
เมื่อไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหมายเลข
แล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่งเต็มนะครับ
งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้ามร้อยห้าสิบเก้าที่ผ่านมา
จำนวนสามคู่คู่ละหกล้านบาทรวมได้เงินไปสิบแปดล้านบาทครับ
จึงนำไปแสดงต่อหน้าพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเกษตรวิสัย
เพื่อไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ร้อยตำรวจเอกสำเร็จประภาวะเกครับรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเกษตรวิสัย
ก็มีการไปถ่ายเอกสารแล้วก็ให้ลงลายมือชื่อไว้เป็นสำเนาไว้เป็นหลักฐาน
นางสุดงก็บอกว่าสามีเนี่ยฝันช่วงกลางเดือนที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็ให้ไปซื้อเบอร์โทรศัพท์มือถือของตัวเองที่ลงท้ายด้วยเลขหก
จึงไปซื้อมาตั้งแต่งวดที่แล้วแต่ไม่ถูกนะครับ
พอมาถึงงวดเมื่อวานนี้คือหนึ่งกันยายนก็ลองตามอีกสักงวดหนึ่ง
โดยไปเลือกซื้อสลากขณะที่ไปทำธุรกรรมทางการเงินกับธนาคารในอำเภอกเกษตรวิสัย
ระหว่างนั้นครับไปพบคนขายลอตเตอรี่นั่งอยู่หน้าธนาคาร
แล้วก็มีเลขท้ายสามตัวตรงกับที่ฝันพอดีคือหกแปด
เหลืออยู่สามใบพอดีจึงซื้อมาทั้งหมดสามใบ
กระทั่งเมื่อวานนี้ทราบจากเพื่อนบ้านว่าเลขท้ายออกมาหก
ให้ญาติช่วยไปตรวจสลากกินแบ่งรัฐบาลทางอินเทอร์เน็ต
ก็พบว่าสุดท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งสร้างความดีใจให้กับทุกคนในครอบครัวครับ
แล้วเงินนั้นก็จะนำไปใช้หนี้กับธนาคาร
ที่เหลือก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก
จากนั้นก็จะทำเรื่องของธุรกิจการเกษตร
แล้วก็ไปทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ